ที่ศรีสะเกดนะครับคือคุณพ่อเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วแกก็มีปากเสียงกับลูกสาว
ลูกสาวอายุห้าสิบห้าปี แกบอกแกมีปากเสียงทะเลาะกันทุกวัน

เมื่อวานนี้เนี่ยโมโหสุดขีดคว้าปืนขึ้นมายิงลูกตายนะฮะ
แล้วตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยเหมือนกับคุณตาแกเพิ่ง รู้สึกตัว

ปีแล้วเดินแบบโอ้โหช็อกอะฮะ
พอรู้ว่ายิงลูกตายแล้วช็อกเลยฮะตอนที่เจ้าหน้าที่มาคุมตัวไปนะครับ
อ่าคือต้องพยุงเลยนะฮะ

ไม่ได้ฮะแปดสิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุสพเมืองศรีสะเกดก็มาตรวจสอบ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่พบว่ามีการยิงกันแล้วมีคนเสียชีวิต เป็นบ้านพักบนถนนราชการรถไฟ
บนเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกตนะครับผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ชื่อนางสาวนิชาอายุห้าสิบห้าปีนะครับถูกยิงด้วยปืนลูกโม่
ขนาดจุดสองสองกระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดนะฮะ
ขณะเดียวกันคนที่ยิงเนี่ยก็คือพ่อแท้ๆนะฮะ
คุณตาเมื่อสักครู่นี้นะฮะตาชัยวัยแปดสิบเจ็ดปีนะครับ
ก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละในสภาพแบบช็อกนะฮะ
แล้วปืนก็วางไว้ที่โต๊ะในบ้าน ตำรวจกับฝ่ายปกครองก็ต้องมาช่วยกัน
พยุงตัวขึ้นรถนะฮะเพื่อนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
ที่สพเมืองศรีสเกต ปกติแกก็เดินเหินลำบากอยู่แล้ว
แต่นี่มีอาการแบบ ช็อกแบบอึ้งไปเลยนะฮะนี่ฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้ยินเสียงปืนนะครับ
นี่ของบ้านใกล้ๆนั่งนั่งกันอยู่เนี่ย
เย็นค่ำเมื่อวาน ช่วงโพลเพลโพลเพล
นี่เขาออกไปดูกันแล้วนะเห็นไหมฮะ ในบ้านจะมีเสียงเพลงดังหน่อย
แต่เขาได้ยินเสียงปืนปึ้งมานัดหนึ่ง แล้ววิ่งออกไปดูกัน
แล้วจะมีช่วงที่ ภรรยาของคุณตานะฮะคนที่ก่อเหตุเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องครัวหลังบ้าน

นะฮะ นี่นี่ตรงนี้นะฮะ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ
เห็นลูกค้าของร้านค้าแถวนั้นนะครับ ที่พยายามมาดูว่าเอ๊ะเสียงมาจากทางไหน
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้พบว่าบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ด้วยกันสามคนนะครับ
ก็คือคุณตาชัยที่เป็นคนก่อเหตุนะฮะแล้วก็ภรรยา แล้วก็ผู้ตายที่เป็นลูกสาวของคุณตานะครับ
ตาชัยแกอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วแต่ว่าแกค่อนข้างอารมณ์ฉุนเฉียวขี้โมโห ทะเลาะกับลูกทุกวันนะฮะ
ก็เป็นเรื่องทั่วไปนี่แหละตามภาษาพ่อลูกนะฮะเรื่องในครอบครัว
ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมืออะไรกันคือชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันอย่างดี
ว่าตาตาชัยเนี่ยพ่อพ่อลูกคู่นี้ตาชัยกับลูกสาวที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาทะเลาะกันประจำค่ะก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็มีปากเสียงกันอีกนะฮะ
แล้วต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันอยู่ในบ้านนะนะใครจะทำอะไรก็ทำไปนะครับ
โดยผู้ตายกับ แม่เขาเนี่ยก็เดินเข้าครัวไปทำกับข้าวหลังบ้าน
เหมือนกับก็ทะเลาะก็ทะเลาะเสร็จแล้วก็จบไปไม่ได้ใส่ใจอะไรต่อ
แต่รอบนี้เนี่ยตาชัยแกไม่จบฮะ แกไปหยิบปืนที่อยู่ในห้องนอนชั้นล่างของบ้านเนี่ย
เดินมายิงลูกสาวฮะ ลูกก็เสียชีวิตเลยนะครับ
ว่ากระสุนหนึ่งนัดเนี่ยเข้าแถวแถวศีรษะพอดีเลยนะครับ
แต่ลูกชายมาบอกว่าอาโกก็คือคุณตาชัยอะ
เปิดประตูออกมาแล้วก็ร้องไห้
ภรรยาคุณตาชัยนะฮะเดี๋ยวเขาเรียกอาโกนะฮะเรียกภรรยาคุณตาชัย
บอกนี่อาโกร้องไห้เนี่ยเปิดประตูออกมาไม่รู้เป็นอะไร
เขาก็วิ่งไปดูกัน ก็เห็นเมียของคุณตาชัยเนี่ยเข้ามากอดแล้วบอกว่า
น้องมึงตายแล้วน้องมึงตายแล้วก็คงหมายถึงลูกสาวที่ถูกยิง
ก็ยังมองหาคนยิงอยู่พอดูเข้าไปในบ้านเห็นตาชัยแกนั่งอยู่นะฮะ
ลักษณะเหมือนรอมอบตัวโดยเอาปืนเนี่ยวางไว้บนโต๊ะแล้วก็หันหน้ามาบอกว่า

มาเอิ้นมาสิ เลยแลนขามไปขามไปอะเขาก็กอดเฮาไว้ เขากอดแม่ไว้
ส่วนวันนี้นะครับที่สพเมืองศรีสะเกดนะฮะ
เมียของคุณตาชัยนะฮะซึ่งก็คือแม่ของผู้ตาย
แล้วก็ลูกหลานด้วยวันนี้ก็ มาเยี่ยมกันนะฮะ
ถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา

ส่วนตัวนี่นี่คุณตาชัยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวมาสอบปากคำ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลศรีสะเกด นะฮะ
ช่วงที่เดินลงบันไดโรงพักนี่ฮะ
ก่อนขึ้นรถตำรวจนี่ก็ต้อง พยายามช่วยกันนะฮะ เมื่อวานทะเลาะเอียงกันครับคุณตา ทะเลาะเรื่องเอียงกันครับ
ลงได้ไหม ไม่ต้องนะครับ

ครับเราลงพื้นที่ไปที่ จุดเกิดเหตุนะฮะ

เพราะว่าลูกหลานก็พาคุณยายภรรยาคุณตาแล้วก็
แม่ของผู้ที่เสียชีวิตไปอยู่ที่อื่นก่อน

ปกติอยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกไงนะฮะ
นี่ทางสามีก็ติดคุกลูกสาวก็ตายนะฮะ

เพื่อนบ้านบอกว่าคุณตาชัยกับลูกสาวมีเรื่อง
มีปัญหาจุกจิกแบบทะเลาะกันประจำนะฮะ
สัปดาห์ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับ
จากแค่ปกติช่วงเช้าเป็นทั้งเช้าทั้งเย็น
แล้วก็เริ่มเสียงดังกันมากขึ้นถึงขั้นแบบขึ้นมึงขึ้นกู

สุดท้ายเมื่อวานนี้เนี่ย ถึงขั้นแบบยิงกันตาย
แม้ว่าเขาจะทะเลาะกันทุกวันแต่เขาก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านนะครอบครัวนี้เพื่อนบ้าน
ตัวของผู้ตายก็นิสัยดี มาซื้อกับข้าวที่ตลาดก็ยิ้มทักทายกันตลอด
ส่วนคุณตาคนก่อเหตุไม่ค่อยสูงสิงกับใครไม่ค่อยออกจากบ้าน แต่อารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียว
ก็คือประเภทอาฆาตมาตร้ายประมาณนั้นเลยพี่ยังตกใจว่าใช่พ่อลูกกันหรือเปล่าพี่ได้ยินทุกวัน ไม่ใช่ทะเลาะธรรมดาคือมันทุกวันไง เราเราคิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะรุนแรง เคยคิดเคยคิดเพราะว่าเขาเป็นลักษณะเหมือนกับว่าสาปแช่งกัน
บอกว่าอย่าให้มึงได้ตายตายโหงคือประมาณนั้นแหละ ทั้งพ่อเขา
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอกณัฐกิจเจริญเกตสุวรรณผู้กำกับการสภ.เมืองศรีสะเกษ
บอกว่าก็แจ้งข้อหาเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับคุณตานะฮะส่วนอาวุธปืนเนี่ยเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องนะครับ
วันนี้ก็มีทนายมาร่วมรับฟังการสอบปากคำแจ้งข้อหาด้วย
ตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัวนะฮะให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับ
ในระหว่างการฝากขังดำเนินคดีนะฮะเนื่องจากสภาพร่างกายของตาที่เป็นผู้ต้องหาก็สูงอายุ
อายุเยอะแล้วอายุแปดสิบเจ็ดปี ไม่มีพฤติการในการหลบหนีนะครับ ก็ให้ศาลท่านเป็นผู้พิจารณาต่อไป